ไปดูเก็บตกควันหลงครับอภิปรายแบบไม่ลงมตินะฮะ

ก็ถือว่าฝ่ายค้านทำหน้าที่ได้สมราคาคุยนะฮะ
โดยเฉพาะก้าวไกลคือมาพร้อมกับหลักฐานแบบค่าหนังค่าเขาเลย
ใช่ค่ะ ชัดเป๊ะติดตามจากรายงานครับ
ศึกซักฟอกครั้งสุดท้ายระหว่างรัฐบาลและฝ่ายค้านในการอภิปรายทั่วไปแบบไม่ลงมติจบลงไปแล้ว
คำถามที่หลายคนอยากรู้คือใครได้ประโยชน์จากงานนี้มากที่สุดและใครคือผู้ชนะ
คำตอบของคำถามคือประชาชนที่ได้รับทราบข้อมูลของทั้งสองฝ่าย
หลังจากนี้ก็ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของแต่ละบุคคล
พิจารณาข้อมูลที่ได้รับมาคิดวิเคราะห์และแยกแยะ

หากเปรียบการอภิปรายรอบนี้เป็นหนังบูแอคชั่น
ไฮไลท์ของหนังก็อยู่ที่ตอนพักก้าวไกลลุกขึ้นอภิปราย
โดยเฉพาะสอสอฝีปากกล้าที่ชื่อรังสิมันโรม
จัดหนักจัดเต็มดุดันไม่เกรงใจใคร
กล่าวหาทั้งสวรัฐมนตรีจนถึงนายกรัฐมนตรี
ว่ามีส่วนเอื้อประโยชน์และเกี่ยวข้องกับกลุ่มจีนเทา
เติบโตขยายกิ่งก้านสาขาออกไปมากมาย

น่าเจ็บปวดที่สุดคือบางคนที่มีการสมรู้ร่วมคิด
อนุญาตให้อาชญากรรมข้ามชาติเหล่านี้เจริญงอกงาม
โตเอาโตเอา กลับเป็นคนไทยด้วยกัน
นี่คือพวกไทยเทาที่เปิดบ้านรับโจร
ให้เข้ามาปล้นประเทศของเรา
เพราะฉะนั้นในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อ

คือหมุดหมายสำคัญที่จะตัดสินว่า
อยู่กับพนันออนไลน์ อยู่กับแก๊งคอร์เซ็นเตอร์
กับอาชญากรรมสารพัดรูปแบบและอยู่กับคนอย่าง ปูฮาว
หรือพลเอกประยุทธ์จันโอชา
และพวกที่ได้ดิบได้ดีกับธุรกิจมืด
ที่ทำลายชีวิตของลูกหลานพวกท่านต่อไป
นี่คือดาบแรกที่ฟาดฟันเข้าใส่รัฐบาลเท่านั้น
เพราะดาบสองตามมาจากสสพิศนุโลกพักเดียวกัน
โชว์หลักฐานแบบคาหนังคาเขา
ของการหากินกับกำลังพลในกองทัพ
จนนำมาสู่โศกนาฏกรรมกราดยิงโคราช
จากเรื่องกราดยิงโคราช

ชัดเจนว่าผิดขนาดนี้หลักฐานคาตาขนาดนี้
ผู้ประกอบการเอาชีวิตมาเสี่ยงให้การแบบนี้
กองทัพกับพิจารณาโทษแค่นี้
ผมถามว่าเหมาะสมหรือไม่
และพลเอกประยุทธ์จันโอชาในฐานะที่ท่านเป็น
ผบทบอดีตผบทบ.
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ทำเป็นมองไม่เห็นไม่ขุดคุย
ให้เรื่องทั้งหมดจมหายไปกับการเวลา

แน่นอนว่าผลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
ต้องบอกว่าการอภิปรายล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องเดิม

แต่ก็เกี่ยวพันกับข้อมูลเก่าอยู่ดี
และทุกเรื่องทุกคดีอยู่ในกระบวนการทางกฎหมาย
พฤติกรรมเหล่านี้เมื่อเราทราบในวันนี้
ผมก็ไม่แน่ใจว่าเอ๊ะทำไมที่ผ่านมา

วันนี้ก็ต้องมีการฟ้องร้องมีการให้ข้อมูล
มาจากประชาชนภาคประชาชนซึ่งผมก็รับมาหมดทุกเรื่องนะครับ
เมื่อผมทราบผมก็ให้สืบสวนสอบสวน
เพราะจริงแล้วก็ไม่อยากจะโทษใคร
มันอาจจะถูกปล่อยปะมานานแล้ว
เงินเหล่านี้ผมย้อนกลับไปให้สอบสวนกลับมา
ว่ามันใช้กันมาอย่างไรเมื่อไหร่

ในการขายบ้านและแถมสัญชาติให้เนี่ย

ถ้าไปเช็คดีๆภรรยาตู้ห่าวก็มีความเกี่ยวข้องกับ

กับอดีตรัฐมนตรีสมัยบางพักกันแล้ว
หากไม่มีเซอร์ไพรส์อื่น
ศึกครั้งสุดท้ายในสภาได้จบลงไปแล้ว
นับจากนี้ไปจนถึง ยี่สิบสาม มีนาคม

รัฐบาลพลเอกประยุทธ์จะหมดวาระ
ซึ่งลุงตู่เคยบอกไปแล้วว่าจะอยู่ไม่ครบเทอม

เพื่อให้พักรวมไทยสร้างชาติมีเวลาอีกหกสิบวัน
ในการเตรียมตัวให้พร้อมลงสนามเลือกตั้ง
หากดูปฏิทินจะมีวันราชาเริกแค่สองวัน
คือวันที่ห้าและวันที่สิบห้ามีนาคมเท่านั้น
หากลุงตู่เชื่อในสายมูการประกาศยุบสภาคงไม่พ้นสองวันนี้
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน